ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องของคดี
วันนี้ไป ร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจสอบสวนกลางด้วย
บอกว่าคดีที่อยู่ที่นครปฐมที่ดอนตูมเนี่ยมันไม่คืบหน้า
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ในคืนวันนั้น
แถวแถวถนน นี่บอก ออกมาจากสถานบันเทิงเนี่ยนี่ถูกรุมแบบไม่รู้ใครเป็นใครบ้างอะ
นี่เห็นไหมฮะ จะถูกทำร้ายกันอยู่ตรงนี้
คนเจ็บ เหมือนจะมีเนี่ยลุมกันอยู่นี่เห็นไหมฮะ
แล้วพี่ของเขาเนี่ยจะเอารถมารับนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาสลบสลายไปแปดวันแปดคืน
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว พอฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใคร อืม
มารับผิดชอบเยียวยาอะไรเลยคดีก็ไม่คืบ ค่ะ
พัทรพลตรีเดชาหรือว่าบูมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเขาบอกถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ที่นครปฐมเมื่อคืนวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง
ภาพจากกล้องหน้ารถนะครับจะเห็นพี่ชายของบูมเนี่ย
ขับรถออกมาจากลานจอดรถเพื่อจะมารับน้องชาย
แล้วเห็นน้องเนี่ยถูกรุมอยู่ เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ค่ะ เพื่อให้กลุ่มที่ทำร้ายน้องเนี่ยหยุดนะฮะ
เหตุการณ์นี้ปมเหตุเนี่ยบูมบอกว่ามันเริ่มต้นขึ้น
ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในสถานบันเทิงนั่นแหละนะเขาบอกเขามีคลิปมือถือสั้น
เป็นลักษณะของการยื้อยุด ฉุดกันอยู่แล้วอีกฝั่งนึงเนี่ย
มาล็อกคอเขา แล้วชกต่อยเขาด้วยก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครเสียงปืนจากใคร
จังหวะนี้นะฮะ นี่มีกาดพยายามห้ามด้วยนะคะ นี่ฮะ
ไปกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็พี่ชายด้วยนะ
พี่ชายที่จะเอารถมารับอะนะ
วันนี้เขาไปร้องกับสอบสวนกลางกันเนี่ยไปทั้งพี่ทั้งน้อง
แล้วมีทนายรณรงค์เนี่ยพาไป ในคืนวันนั้นบูมบอกว่าอย่างนี้ฮะ
อันนี้ที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรพาไปนะ ค่ะ
วันนั้นนี่เขาถือกล้วยมาด้วยเห็นไหม เอาถือกล้วยมาทำไมอะ
คืออย่างนี้คืนวันนั้นน่ะบูมบอกบูมเดินไปเข้าห้องน้ำ
รู้สึกจะไปกับเพื่อนชื่อฟรองก์นะ ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าที่ถูกทำร้ายเนี่ยถูกสองคนหรือเปล่า อืม
หรือว่าแต่บูมาร้องคนเดียวหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เอาเป็นว่าบูมกับฟรองก์เนี่ยไปเข้าห้องน้ำค่ะ
แล้วตอนเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ย มีกลุ่มของคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
เหมือนกับอยู่แถวแถวห้องน้ำแล้วเหมือนกับเสียงดังอยู่ อ่า
บูมยอมรับว่าบูมก็พูดไปประมาณว่าโอ๊ยทำไมเสียงดังเหลือเกินอะไรประมาณอย่างนี้

ฝั่งนั้นก็เลยไม่พอใจเข้ามาล็อกคออืม
เข้ามาทำร้ายเขาก็เลยเอ้างั้นกลับดีกว่า
พี่ชายเขาก็บอกให้กลับแล้วก็ไปเอารถมาเพื่อจะมารับกลับบ้าน
พอมาถึงตรงจุดจอดรถก็เป็นแบบเมื่อสักครู่เลย ค่ะ
ถูกรุมทำร้ายแบบโอ้โหจนแบบสลบเหมือดไปเลยแปดวันอะอืม
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ย เมื่อวานนี้เหมือนกับได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาโทรมาหาพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าก็บูมเนี่ยไปให้กล้วยเขาก่อน

ไม่ได้แค่บอกว่าทำไมเสียงดังจังแต่ว่าไปแจกกล้วยเขาด้วย
แต่บูมยืนยันว่าผมไม่ได้แจกกล้วย
ค่ะ วันนี้มาหาตำรวจสอบสวนกลางก็เลยหิ้วกล้วยมาด้วย

ก็อาจเหมือนกับเอามาให้เห็นว่าเขาไม่เขาไม่เคยให้กล้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ประมาณอย่างนั้นส่วนภาพเมื่อสักครู่นี้คือภาพที่เขาบอกว่าเนี่ย
เขาสลบสไหลอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนอนไปแปดวันแปดคืน
ทีแรกผ่านไปห้าวันเนี่ยหมอบอกกับครอบครัวเขาแล้ว
บอกกับพ่อแม่แล้วบอกทำใจเลยนะ ดีนะแปดวันฟื้นคืนขึ้นมาได้
นี่นะฮะวันนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพราะคดีที่อยู่ที่สพดอนตูมที่นครปฐมเนี่ยมันไม่คืบหน้าเลย
นี่นะฮะ เอ้า ทีนี้บูมเขาบอกช่วงที่นอนไปเนี่ย มันมีเหตุการณ์แปลกๆด้วย
เขารู้สึกว่าตอนที่เขาหลบที่เขาสลบอยู่นะเขาฝันว่าเขาอยู่ที่บ้านไม้หลังหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้จักใครเลยแล้วกลางบ้านมีแท่นตั้งเสียรพ่อแก่อยู่ด้วย
คล้ายกับทำพิธีมีของเส้นไหว้วางอยู่จากนั้นมีคนแก่สวมชุดขาวเดินมาถามว่ากินอะไรไหม
ถ้าหิวก็กินได้นะแต่เขาไม่กินเขาปฏิเสธไป โดนวันที่หนึ่งนะที่ทำร้าย
คืนนั้นเนี่ยเขา เขาฝันประมาณอย่างนี้ แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาวันที่เก้าพฤษภาคม
เล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าเนี่ยวิญญาณเขาออกจากร่างไปหรือเปล่า ช่วงสลบไปแม่ก็ตระเวนไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ
ซึ่งในความฝันเชื่อว่าถ้าวันนั้นเขากินของเส้นไหว้ไปเขาอาจจะไม่ฟื้นก็ได้
คืนวันเกิดเหตุบูมยอมรับว่าเมาเดินไปห้องน้ำเจอกลุ่มวัยรุ่นส่งเสียงดังเขาก็แค่เหมือนกับ พูดเตือน
ไม่ได้ให้ของลับเลยนะไม่ได้แจกกล้วยเลยพูดว่าทำไมเสียงดังจัง
นี่ฮะจากนั้นรุ่นน้องของเขาเนี่ยก็ดึงเข้ามาแต่ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยล็อกคอและทำร้ายร่างกาย

เขาอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยเขาเสียงดังกันมากครับผมก็แค่บอกน้องกลัวมีเรื่อง
น้องก็เลยดึงผมกลับโต๊ะครับแล้วเขาก็ตามมาที่โต๊ะมาล็อกคอตบหน้าผมครับ
กระทืบที่โต๊ะโต๊ะกินข้าวครับ แล้วก็ที่แรกแล้วก็ผมกำลังกลับบ้านมาหน้าร้านอาหารอีกรอบหนึ่งครับ
ที่โดนจนสลบไปเลยครับผมจำได้คนหนึ่งครับคนที่มาล็อกคอผมครับ
เพราะผมตอนอยู่หน้าร้านผมหันหน้าไปก็เจอเขาครับและหลังนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับพี่ชายของบูมนะครับบอกว่าหลังจากเห็นน้องเนี่ย
ถูกรุมกระทืบจนหมดสติไปเลยเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยต้องหยิบปืน มายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
เพื่อระงับเหตุนี่เป็นกล้องหน้ารถ ที่เขาไปถอยรถมาจะมารับน้องกลับบ้านโดนรุมทำร้ายอยู่
เขาบอกเขายิงปืนเพื่อระงับเหตุจริงนะถามว่าแล้วทำไมต้องพกปืนไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยเหรอ
เขาบอกจังหวะที่ พ่อเนี่ยให้ไปเฝ้าบ่อปลาที่นครปฐมนี่แหละ
แต่พื้นที่บ่อปลาที่ไปเฝ้าบ่อปลาเนี่ยซึ่งพ่อให้ปืนไว้ป้องกันตัวด้วยเนี่ย
มันไม่มีที่เก็บปืน เขาก็เลยต้องพกปืนมาด้วยนี่ก็เลยเอามารองับเหตุตรงนี้
หลังเกิดเหตุทางครอบครัวเนี่ยเรียกเงินค่าเยียวยาหนึ่งล้านบาท
เพราะตอนนั้นน้องชายยังเป็นเจ้าชายนิทราอยู่
แต่ตอนนี้น้องฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยเรียกเงินเยียวยาเหลือสามแสนบาท
แต่ฝั่งคู่กรณียังเงียบเลยเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยเร่งคดีให้หน่อย
ก็เงียบไปเลยครับครับพอแต่ละครั้งที่ที่เรียกไปอย่างเงี้ยเขาอยากจะมาเคลียร์
คือตัวเราก็อยากจะเคลียร์ก็คือว่าแบบที่เหลือถ้าเป็นเรื่องของกฎหมาย
ก็เป็นเรื่องของกฎหมายไปเรื่องเยียวยาเราก็ถ้าจ่ายปุ๊บสามแสนโอเคเราก็ยอมจบ
เราก็ไม่มีอะไรแล้วก็ที่เหลือก็เป็นของเขาก็ถูกดำเนินคดีไป
เราก็อาจจะไม่ได้ติดตามคดีอะไรถึงขนาดนั้นแต่ทีนี้เขาไม่ได้มาเยียวยาอะไรเราอย่างนี้ครับ
เราก็อยากจะแบบเอาตัวผู้กระทำผิดมาอะไรอย่างนี้ให้ครบแค่นั้นแหละครับ
เราไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรเพราะว่าเราเข้าใจว่าเรื่องมันเกิดอาจจะเกิดจากน้องเราฝากไว้
อันนี้เราเข้าใจเรายอมรับแต่ว่าพอที่เขาทำเกินกว่าเหตุไปแล้ว
ทำมันถึงขนาดนั้นแล้วอย่างนี้ก็อยากให้มายอมรับกันครับ
คือพี่ชายเขาก็ยอมรับว่าน้องเขาก็เหมือนกับปากไวไปหน่อย
หรือว่าพูดไม่ดีก่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วไปบอกคนอื่นเขาเสียงส่งเสียงดังอะไรกัน
ก็มันสถานบันเทิงอะใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ยังแบบดึงขึ้นมาแล้วกระทืบต่ออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอ่าลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
ที่ทำร้ายบูมชื่อปืนนะฮะ เนี่ยปืนเนี่ยยอมรับว่าในคืนวันเกิดเหตุ
ไปทำร้ายบูมจริง ทางฝั่งนั้นเข้ามายั่วยุก่อน
แล้วยังไม่ยอมจบด้วยประมาณว่ามาให้กล้วยมาแจกกล้วยเขาด้วย
เขาโมโหก็เลยต่อยเข้าไปทำร้ายเข้าไปแต่ยืนยันว่าไม่ได้กะจะเอาถึงตาย
ตั้งแต่ในร้านตรงนี้แล้วไปถึงตรงที่เป็นจุดที่ว่า
เป็นถนนตรงที่จอดรถอะเนี่ยตรงเนี้ยปืนเขาบอกว่า
โอ้โหมันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
มันมากันมั่วไปหมดตะลุมบอลไปหมด แล้วหลังเกิดเหตุ
ปืนยืนยันว่าไม่ได้หนีไปไหนนะฮะพยายามติดต่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งตลอด
เพื่อจะเยียวยารับผิดชอบอะไรให้แต่ฝั่งของบูมเนี่ย
เรียกเงินมาเยอะเหลือเกินเขาไม่มีให้ ก็เลยไปรับทราบข้อกล่าวหาไว้แล้ว
แล้วก็แจ้งความกลับอีกฝั่งหนึ่งด้วยว่าพยายามฆ่าเนื่องจากอีกฝั่งเนี่ย
ใช้ปืนแล้วยิงปืนในที่เกิดเหตุ
มีคนหนึ่งที่เขาเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันนั้นนะครับ
เขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยปืนเนี่ยพาเพื่อนไปอาเจียนในห้องน้ำ
แล้วบูมเนี่ยมาต่อว่าบอกรำคาญเบาหน่อย
ทั้งที่ทางฝั่งของปืนไม่ได้ทำอะไรให้เลย
ปืนก็เลยโมโหเดินตามบูมไปที่โต๊ะ
แล้วก็ไปตบหน้าแล้วให้ไปขอโทษเพื่อนที่กำลังอาเจียนอยู่
แต่ว่าบูมไม่ยอมลุกขึ้นมาต่อยปืน
แล้วก็มีการทำร้ายตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
ส่วนเหตุการณ์นอกร้านเนี่ยก็เพราะบูมเนี่ยก็ยังไม่จบ
ยังพยายามยั่วยุอีกมันก็เลยมีเรื่องขึ้นอีกรอบนึง
ทุกคนก็พยายามจะช่วยกันห้ามแล้ว
พี่ชายของบูมที่มีปืนก็อยู่ในรถ

ค่ะ เขาเลยบอกเขาอยากให้ฟังความสองฝ่ายหน่อย
เบื้องต้นทางฝั่งผู้ก่อเหตุไปพบพนักงานสอบสวน
รับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวคงต้องคุยกันต่อไปว่าจะเอายังไงกันต่อ
ใช่เพราะต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันด้วยนะคะ